จากเหตุการณ์ที่สังคมและก็ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่
ว่าตกลงแล้วเป็นเหตุข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาบอกว่ามีเด็กชายป๓
ร่วมมือกับเด็กชายปห้าจับเด็กหญิงปหนึ่งจะข่มขืน
มีการขึงพืชเอาไว้แล้วก็ขึ้นคร่อมร่าง
รวมถึงจะให้เด็กปห้า กดน้ำเด็กหญิงปหนึ่งเด็กผู้หญิงนะ เพื่อจะเป็นการฆ่าปิดปาก
เรื่องนี้กลายเป็นคดีที่ทางตำรวจก็ต้องตามต่อ
ว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่อย่างไร
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ทีมข่าวของเราก็ลงไปสอบถาม
ทั้งครอบครัวของเด็กหญิงป๑และก็ครอบครัวของเด็กชายป๔

ไปดูครอบครัวของเด็กหญิงป๑หน่อย
ตอนนี้นะครับเรื่องราวของเด็กหญิงป๑ถูกเผยแพร่ออกไปใช่ไหม
คนก็ให้ความสนใจให้ความเห็นใจ
แล้วก็นำสิ่งของมามอบให้กับทางบ้านของเด็กหญิงป๑เยอะเลย
ใช่เพราะว่าตอนแรกคุณที่เป็นข่าว
คือพอผู้สื่อข่าวลงไปดูที่บ้านคือบ้าน
เหมือนกับแค่ตอกฝาบ้านขึ้นมาแล้วก็มีหลังคาคุม
พื้นบ้านนี่ไม่ได้ปูเลยนะเป็นดิน
แล้วเวลาเขานอนกันก็ไม่มีห้องนอนนะเอาเสือมาปูแบบนี้ค่ะ
แล้วเด็กหญิงป๑นะพ่อแม่ก็แยกทางกันนะครับ
ก็อยู่กับคุณยายคุณยายก็เป็นผู้ที่ดูแลเด็กหญิง
แต่ตอนนี้ดูสิข้าวสารเต็มถัง
ใช่จากวันที่แล้วนะข้าวสารไม่มีเลยนะ
ใช่ของต่างมีเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นสิ่งของที่บริจาคเข้ามานะครับ
และเมื่อวานี้ทีมข่าวของเราคือคุณกิติศักดิ์วิรัชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านของยายของเด็กหญิงปหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีชมรมแม่หญิงบุรีรำกว่าสิบคนไปพร้อมกับทีมข่าวของเราด้วย
ไปตรวจดูบ้านพักของคุณยายแล้วก็เด็กหญิงป๑
เพื่อดำเนินการหาความช่วยเหลือเรื่องของความเป็นอยู่
อกจากนี้ยังพบว่าภายในบ้านเปลี่ยนไปจากเดิมนะคุณ
ถังข้าวสารอย่างที่เห็นไปก็มีข้าวสารเต็มหม้อนะครับ
แล้วก็มีไข่ไก่มีปลากระป๋องมีขนมนมเนย
แล้วก็มีเครื่องปรุงต่าง
ส่วนคุณยายนั้นยุ่งคุณยายบอกยุ่งอยู่เลย
ยุ่งอยู่ยายยุ่งเก็บของให้เป็นระเบียบหน่อย
หลังจากที่นายเตชะทัพทองประธานมูลที่ร่วมร้อยใจไทย
พาไปซื้อของเหล่านี้เมื่อวาน
เพราะว่ามีคนร่วมบริจาคเงินมานะครับแล้วก็มีหน่วยงานต่าง
เขาก็มีมอบเงินแล้วก็มอบสิ่งของช่วยเหลือมานะครับ
คุณยายบอกว่าได้ไปเยี่ยมหลานสาวที่บ้านพักเด็กและครอบครัว

เพราะหลานต้องได้รับการดูแลอยู่ที่นั่นถูกต้องไหม
เพราะว่าตอนนี้หลานสาวดูดีขึ้นร่าเริง

ยังมีอาการหวาดภาวะเป็นบางครั้ง
ส่วนเรื่องที่ย่าของหลานจะนำหลานไปดูแลที่กรุงเทพ
คุณยายบอกก็ยินดีที่จะให้หลานไป
เพื่ออนาคตที่ดีหากคุณย่าของหลานเลี้ยงได้ดี
เพราะว่าตอนนี้ยายเองยังมีหลานอีกสี่คนที่ต้องดูแลด้วยเหมือนกัน
ขณะที่สภาพจิตใจตอนนี้ รู้สึกไม่ค่อยดีคุณยายบอกนะ
เพราะว่าตั้งแต่มีการนำเสนอข่าวที่เกิดขึ้นกับหลานนั้น
ชาวบ้านในหมู่บ้านบางคนก็ต่อว่ายาย
ทำให้หมู่บ้านเสื่อมเสียชื่อเสียง
ทำไมถึงไม่ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านซะก่อน
คุณยายก็ได้แต่ขอโทษไปแล้วก็ยอมรับผิด
ทำให้หมู่บ้านเสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่ก็ยังได้รับกำลังใจจากผู้ใหญ่บ้านที่บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้
มันต้องจบลงด้วยดีครับ
เขาคิดว่าทำให้หมู่บ้านเสื่อมเสียชื่อเสียงใช่จ้ะใช่เขาก็ว่างั้นทำให้หมู่บ้านเสื่อมเสียง

ดังถึงที่

ฉันก็ไม่เคยได้มีข่าวมาแบบนี้
แต่ก็ได้ยินเขาพูดมาก็เสียใจเหมือนกัน
อืมจะให้เหมือนเหมือนกับว่าจะให้ปิดข่าวเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน

ก็ทำไงได้เนอะก็เรื่องมันเกิดไปแล้ว

ข้าวมันออกไปหมดแล้ว
ขณะที่ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของเด็กชายป๓
ซึ่งถูกกล่าวหาในคดีนี้ในเหตุการณ์นี้นะครับ
โดยแม่ของเด็กชายป๓เปิดเผยว่าได้สอบถามจากลูกชายแล้ว
ลูกชายก็เล่าให้ฟังบอกว่าไม่ได้เป็นคนก่อเหตุล่วงละเมิด
ไม่ได้ทำตามที่ข่าวนำเสนอว่าลูกเป็นคนจ้าง
แต่เพราะว่ามีเด็กชายป๕เป็นคนบอกให้ลูกชายจ้าง
ลูกชายก็ทำตามที่บอกแล้วก็เล่นน้ำตามภาษา
ส่วนเรื่องที่ข่าวมีการบอกว่ามีการจ้างให้กดหัวในน้ำ
เพื่อฆ่าปิดปากนั้นยืนยันว่าไม่เป็นเรื่องจริง
เป็นการเล่นตามภาษาเด็กเท่านั้นครับ
ข่าวที่ออกมามีผลกระทบต่อลูกทำให้ลูกเปลี่ยนไป
ซึ่งซึมไม่กล้าออกไปเล่นนอกบ้าน
ส่วนสาเหตุที่ลูกชายทำไปนั้นไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ที่ผ่านมาได้เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนลูกอย่างดี
แต่ยอมรับว่าลูกชายผิดจริง
กับเขาไหมเขาว่าไม่แล้วทำไมเขาว่าเองอะไปเล่นน้ำแล้วก็เล่นอยู่ในนั้นเขาว่าเล่นเฉย

ด้านพันธ์ตำรวจเอกสุชาติละลีภูมิกับการสพกระสัง
เปิดเผยนะครับว่าจากการสอบปากคำเพราะว่าเข้าข่ายอนาจารย์

ซึ่งขณะนี้ต้องรอผลตรวจร่างกายจากแพทย์โรงพยาบาลกระสัง

ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนยังไม่มีการแจ้งข้อหากับเด็กคนไหนนะครับ

เพราะไม่รู้ว่าเด็กที่ทำไปเพราะเล่นกัน
รู้เท่าไม่ถึงการหรือมีความตั้งใจ
หรือการจ้างคือจ้างอะไร
จ้างให้ขึ้นคร่อมจ้างให้เหมือนแกล้งมีเพศสัมพันธ์กัน
ทำตามหนังทำตามอะไรหรือเปล่า
นี่ไงเด็กเขาถึงบอกว่าคือที่ทำตามเนี่ยคือไปเห็นคลิป
จากโทรศัพท์มือถือของคุณแม่

ซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าบางทีลูกชายเอาโทรศัพท์มือถือไปดู
ก็บอกต่อไวไฟเข้าไปเขาก็อาจจะเข้าไปดูคลิปอะไร
อะไรคลิปโป๊คลิปอะไรมันเด็กมันดูได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้นะฮะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบ
มีการใช้สหวิชาชีพในการพูดคุยกับเด็กทุกคนอยู่นะครับ